ใช้รถมาเคยขับรถแล้วความร้อนขึ้นไหม

นะ คือแต่เรื่องราวอันนี้นะคุณผู้ชม

ไฟไปไหม้อยู่แถวห้าแยกปากเกร็ดเนี่ย

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครปากเกร็ดครับ
เข้าฉีดน้ำดับไฟรถแวน

ไฟมันลุกไหม้ห้องเครื่องเลยอย่างรุนแรงด้วย

เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำอยู่สักยี่สิบนาทีได้

ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมดครับ

เหตุเกิดบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
นางสาวสาธิธรครุธนี
ถ้าผมอ่านนามสกุลท่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับ

ซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้มา
เล่าบอกว่า เธอไม่ใช่เจ้าของรถนะ
แต่เธอเป็นลูกสาวเจ้าของอู่ซ่อมรถอยู่รามินทรา

ส่งให้ลูกค้าใช่ไหมล่ะระหว่างทางเห็นสัญญาณไฟเตือน
ว่าความร้อนมันขึ้นจากนั้นก็มีควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
ก็รีบจอดรถแล้วหนีออกมาก่อนครู่เดียวครู่เดียว
ลามไปทั้งคันเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุครับ
ต้องรอเจ้าของรถมาซะก่อนเพราะว่าทางอู่บอกว่า
ไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวไปคล่องอะไรกับเครื่องยนต์เลย
แต่ซ่อมแต่ช่วงล่างเท่านั้น ซึ่งไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้
คุณผู้ชมครับผมแชร์ประสบการณ์หน่อยผมเนี่ยเคยขับรถ
เคยขับรถในสภาพกลางเก่ากลางใหม่นะฮะใช้ต่อจากคุณพ่อว่างั้นเถอะ
ปรากฏว่ามันเกิดความร้อนขึ้น มันเกิดความร้อนขึ้นคุณผู้ชมฮะ อ๋อ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มันฮีตนะยาวฮีตคืออะไร
คือเกินไปจนเครื่องดับเครื่องน็อกอะยาวครับยาวเพราะอะไรนะครับ
มันจะมีปัญหาไปถึงฝาสูบมันจะมีปัญหาไปถึงเครื่องยนต์ ค่ะ
ฉะนั้นคุณผู้ชมถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนรีบหยุดก่อนเลยจอดก่อนเลย
จอดให้เย็นเจี๊ยบเลยนะ จอดให้เย็นเจี๊ยบแล้วค่อยเรียกช่างมาแก้ ค่ะ
อย่าไปเปิดฝาหม้อน้ำอย่าไปทำอะไรนะ เดี๋ยวมันจะพุ่งลวกใส่หน้าเขาให้อีก
เรื่องความร้อนของรถยนต์ต้องระวังสายท่อพักรถรุ่นเก่านะ
สายท่อพักจากหม้อพักเข้าหม้อน้ำเนี่ยมันรั่วมันขาดมันหนีบมันหักหรือเปล่า
นะครับน้ำในหม้อพักน้ำในหม้อน้ำดูบ้าง
แล้วก็เวลาก่อนจะขับรถก็ดูไฟเตือนด้วยนะตรงหน้าปัดตรงหน้าจอคุณผู้ชม
รถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันเตือนหมด ใช่ค่ะตรวจเช็คสภาพรถให้ดีนะคะ